สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
เริ่มต้นเดือนใหม่สถานการณ์ฝนบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หลังจากนี้คงต้องเตรียมรับมือกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
เพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างดีเปรชั่นนะครับสองลูกครับ
ลูกอยู่ในแถวบริเวณทางตอนล่างของประเทศเวียดนามนะครับ
่งหน้าไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่องเข้าสู่อ่าวไทยของเรา
อีกหนึ่งหย่อมครับก่อตัวอยู่แถวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ครับ
คาดการณ์ว่าก็จะขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนกลางของเวียดนาม
แน่นอนครับสองลูกนี้จะมีบทบาทสำคัญเลยทีเดียว
แต่ว่าในระยะนี้เองในพื้นที่ภาคเหนือในพื้นที่ภาคอีสาน
ช่วงนี้ฝนลดลงนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามในช่วงวันที่ห้า
วันที่หกครับชาวภาคอีสานอาจจะได้เจอกับสายฝนโปรยปลายมาอีกครั้งหนึ่ง
เป็นอย่างไรมาดูการคาดการณ์กันนะครับอย่างที่บอกเลยครับว่าปัจจัยสำคัญก็คือ
ลูกที่จะส่งผลลูกแรกก็คือลูกที่อยู่บริเวณทางตอนล่างของเวียดนาม
ตอนนี้เองนะครับก็ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณอ่าวไทยฝนก็จะค่อยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้ฝนหายไปนะครับเพราะว่าถูกดูดเข้าสู่
ไปนะครับในระยะนี้คลื่นลมก็จะแรงขึ้นด้วย
ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนี่คือดีเปรชั่นอีกหนึ่งลูกนะครับ
ที่ก่อตัวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับมีทิศทางเคลื่อนที่
ทางทิศตะวันตกก็จะหอบเอากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เนี่ยนะครับ
เข้ามาสู่เมืองไทยแต่ว่าจากกำลังแรงของ
ดีเปรชั่นสองลูกนี้นะครับมีการดูดอารมณ์หนาวจากบริเวณทางตอนบนครับ
หล่อเลี้ยงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นในระยะนี้ครับอากาศในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ช่วงเช้าช่วงค่ำก็จะเย็นช่วงบ่ายแดดแรงนะครับ
สภาพอากาศแตกต่างกันระหว่างวันแบบนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้คงต้องเตรียมรับมือกันหนักหน่วงละทีเดียว
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วย
เพาะฝั่งอ่าวไทยก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ.